มีวัยรุ่นเขาขี่รถจักรยานยนต์ไปสักห้าคันรวมสิบคน
มีชายมีหญิงก็จะไปกินหมูกระทะกัน
ระหว่างทางมีคนร้ายขี่รถตามประกบ
ปิดบังใบหน้าหมดเลยครับแล้วก็ไล่ยิงจนบาดเจ็บ
นะฮะเขาเนี่ยนะถูกยิงบาดเจ็บแต่ต้องขี่รถทั้งที่เขาเลือดเต็มตัวครับ
ไปแจ้งความ ถูกต้องครับตำรวจต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลไปรักษาก่อน คือเลือดอาบไปแจ้งความ
แล้วก็ไปตามจับกลุ่มคนร้ายนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะฮะมีกลุ่มวัยรุ่นบาดเจ็บ
ขี่รถเข้าไปแจ้งความเลือดเต็มตัวครับอยู่ที่สพเมืองกาญจนบุรี
ตำรวจเร่งนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลก่อนจากนั้นก็สอบถามจากเพื่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็ทราบว่าทางด้านของนายมนตรีเปลี่ยนสีเป็นช่างซ่อมแอร์ครับอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ถูกยิงที่ราวนมซ้ายอาการสาหัสมาก
ส่วนนายเอกรักษ์บุญสิงห์ใจอายุสิบหกปีเป็นเพื่อนรุ่นน้องนั่งซ้อนท้ายมาก็โดนยิงที่แขนซ้ายบาดเจ็บเช่นเดียวกันนะครับ
นายอานนท์ยางระหงอายุสิบหกปีซึ่งเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันก็บอกเพิ่มเติมว่าเขากับเพื่อนๆเนี่ย ก็กำลังขี่รถเกาะกลุ่มกันไปครับเดินทางไปกินหมูกระทะที่หาดทรายนะชื่อว่าหาดทรายซุกกระโดนครับอยู่ระหว่างการขี่รถไปก็ขี่ไปห้ากันสิบคนนะเป็นผู้ชายแปดคนผู้หญิงสองคนก็ตามกันไปเป็นกลุ่ม
มนตรีกับนายเอกลักษณ์นะครับ นะฮะโดยผู้ก่อเหตุเนี่ยเขามีการโพกผ้าปิดบังใบหน้าทั้งสองคนอีกคนเนี่ยไม่ได้ปิดบังใบหน้าแน่นอนครับ
เพื่อนคนเจ็บจำหน้าได้ว่าเป็นใครชื่อว่าในต้องครับ
ต้องเนี่ยเป็นเด็กในซอยแถวที่เขาอยู่แหละ
รู้จักเคยเห็นหน้าจำชื่อได้ จากนั้นตำรวจก็ตามไปจับกลุ่มในต้อง
มาสอบปากคำแล้วก็ขยายผลไปหาผู้ก่อเหตุที่เหลือ
รวมทั้งสาเหตุในการยิงกันในครั้งนี้ด้วยนะครับ
มันมันโพกหน้ามันโพกหน้า เหรอปืน ผมไม่รู้ปืนครับ
ยิงมาสองนัดสองนัดโดนเพื่อนโดนพี่กับน้องครับอ๋อ
แต่ว่าไม่รู้จักกันเลยไม่รู้จักผมไม่เคยอะไรกันเลยอืม
มาถึงมีมีตะโกนมีอะไรไหมไม่มีครับ วันนี้เนี่ยนะครับ
ทางด้านของพลตำรวจตรีสุวิทย์ชาวศรีทองผู้บังคับการตำรวจภูทร
จังหวัดกาญจนบุรีก็เรียกประชุมเลยครับตำรวจชุดสืบสวนเพื่อเร่งคลี่คลายคดี
แล้วก็บอกว่าการสืบสวนสอบสวนเนี่ยมีความคืบหน้าไปมากตำรวจสามารถไปยึดรถจักรยานยนต์
แล้วก็รู้ตัวคนก่อเหตุแล้วตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัว
คาดว่าจะออกหมายจับได้เร็ววันนี้ขอเวลาตำรวจทำงานก่อน
แต่ว่ายังไม่สามารถเปิดเผยอะไรมากเท่าไหร่นะครับส่วนอาการของคนเจ็บคือ
มนตรีเนี่ยยังคงอยู่ที่โรงพยาบาลพระหลพลพยุหาเสนา
หลังถูกยิงเนี่ยโอ้โหน้ำท่วมปอดครับปัสสาวะก็เป็นเลือด
คุณหมอเองก็พยายามช่วยเหลือในการผ่าตัดอาการเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ
ทางด้านของนางสาวนางศาสิวิมลสารสาสินสารสาลินนะครับ
อายุสี่สิบสามปีซึ่งเป็นแม่ของนายมนตรีก็บอกว่า
ลูกชายเนี่ยเป็นคนดีชอบช่วยเหลือคนเป็นเสาหลักของบ้าน
ส่งเงินให้แม่ใช้เป็นประจำพอรู้ว่าลูกถูกยิงก็ตกใจมาก
เสียใจมากครับอยากให้จับคนร้ายได้เร็วที่สุด
พร้อมกันนี้ญาติของนายมนตรีเองก็ยืนยันว่านายมนตรีเนี่ย
ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะวิวาสกับใครส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคนที่เข้าไปช่วยมากกว่า
ไปช่วยเจรจาก่ายเกลี่ยกันรุ่นพี่รุ่นน้องทะเลาะกันก็จะไปช่วย
เป็นคนเข้าไปเป็นตัวกลางมากกว่านะครับ
ช่วยเหลือคนอื่นนะคะพี่เวลาน้องมีปัญหาก็คิด
ให้น้องอะไรอย่างเงี้แต่ไม่เคยมีเรื่องอะไรไม่เคยมีเรื่องคนที่มาก่อเหตุไม่รู้จักกัน
ไม่รู้จักค่ะ ค่ะ ไม่รู้จักกันเลย เรายังไม่รู้ว่ามายิงเพราะอะไร
ใช่ค่ะยังไม่ว่ามันไม่ใช่ว่าแค่ยิงมั่วยิงอะไรอันนี้มาจี้ยิงเลยค่ะจี้ยิงประชิดตัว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
อันนี้ขับมาใกล้แล้วก็จี้ยิงเด็กเด็กอะมันมันก็มีอ่ามันก็มี
เคยมีปากเสียงกัน ใช่ค่ะ ก็ไปเคลียร์ให้ แต่ไม่เคยมีกับพี่หมู
พี่ปูไม่เคยมีกับเด็กพวกนี้อะค่ะมีแต่ว่าแค่เคลียร์ให้
กับรุ่นพี่รุ่นใหญ่แต่ไม่เคยมีปัญหากับเด็กแต่เด็กรุ่นนี้ไม่ไม่เคยเห็น
ส่วนใหญ่ก็เป็นเยาวชนนะฮะมีเพียงแค่คุณมนตรีที่เป็นโตแล้ว
ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับอย่างที่เรารายงานไปว่าถูกจับแล้วหนึ่งคนคือในต้อง
ชื่อจริงคือนายพัฒนศักดิ์พ่วงอารมณ์
พนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อหาไปร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
ส่วนนายจีนอีกคนนึงที่รู้ชื่อแล้วเนี่ย
เป็นมือปืนแล้วก็ในปอนเนี่ยเป็นคนขี่
ก็ยังคงหลบหนีอยู่ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัว
พร้อมค้นหาปืนที่ใช้ก่อเหตุในการดำเนินคดี
ก็รู้ชื่อรู้ตัวแล้วนะฮะจับได้หนึ่ง
เหลืออีกสองคนที่ยังคงหลบหนีอยู่
ก็ยังเป็นวัยรุ่นแต่ยังพกปืน